แล้วยังไม่หมดนะ ขอมีต่อนะคุณผู้ชม คะที่นครสวรรค์นะคะ อืมค่ะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ที่มีผู้ชายคนนึงบุกไปหาภรรยาแล้วก็ไปยิงพ่อตาแม่ยายและภรรยาด้วยอะ
เขาอ้างว่าเขาแค้นที่พ่อตากับแม่ยายทำให้ภรรยาเลิกกับเขา
คือตั้งใจฆ่าหมดทั้งบ้านเลยนะคือยิงใส่ภรรยาใส่พ่อตาใส่แม่ยาย
แต่แม่ยายเนี่ยไม่ตายค่ะคือคนยิงนึกว่าตายหมด
นึกว่าตายทุกคนแล้วตัวเองก็หนีไปแต่แม่ยายเนี่ยอาการบาดเจ็บนะคะ
คือรอดอยู่คนนึงมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
ตำรวจสพตะคร้อก็ควบคุมตัวคนก่อเหตุนะคะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายจันทวงแก้วคำหรือในเนธอายุสี่สิบ
บ้านหลังนี้เลยนะคะเป็นบ้านเกิดเหตุนะคะ
ที่หมู่บ้านวังกระโดนน้อยตำบลตะเคราะห์อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
คือในเนธเนี่ยเอาปืนยิงนางมานพคำแก้วอายุสี่สิบเจ็ดภรรยาของตัวเอง
ในถ้วยพุทธรักษาอายุเจ็ดสิบพ่อตาของตัวเองเสียชีวิตคาบ้านสองศพ
แล้วก็ยิงแม่ยายด้วยนะคะนางนิดพุทธรักษาอายุหกสิบแปด
นึกว่าแม่ยายก็ตายด้วยตัวเองก็หนีไป
แต่แม่ยายยังเคราะห์ดีบาดเจ็บสาหัสนะคะคือรอดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
เนธทะเลาะกับภรรยาที่ด้านล่างของบ้าน
กระสุนทะลุตา ออกไทยทอยอะค่ะจนภรรยาเสียชีวิต
แล้วก็ไปที่บ้านพ่อตาห่างกันแค่สิบเมตรคือบ้านอยู่ใกล้กันเลย
เอาปืนยิงพ่อตากระสุนเข้าจุดเดียวกันเลยนะ
เข้าตาทะลุไทยทอยนะคะคือตั้งใจยิงจุดสำคัญจุดเนี้ย
พ่อตาเสียชีวิตคาบันไดบ้าน ขึ้นบนบ้านไปอีกไปยิงแม่ยายอีก
ยิงแม่ยายยิงไปตั้งสามนัดกระสุนเข้าเบ้าตาซ้ายเข้าคอเข้าไหล่
นึกว่าแม่ยายตายค่ะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
สุดท้ายมอบตัวกับตำรวจเมื่อวานแต่แม่ยายเนี่ยรอดนะคะ
รอดแต่ก็อาการยังหนักอยู่ถามว่าเอาปืนมาจากไหน
สั่งซื้อออนไลน์คุณผู้ชมผู้ก่อเหตุบอกซื้อปืนออนไลน์
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้เจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนสองจุดนะคะ
จุดแรกก็คือที่บ้านที่ตัวผู้ต้องหาอยู่กับภรรยาค่ะ
แล้วก็ยิงภรรยาจนเสียชีวิตจุดที่สองก็คือที่ผู้ต้องหายิงพ่อตา
เสียชีวิตคาบันไดบ้านแล้วขึ้นไปยิงแม่ยาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสบนบ้านนะคะระหว่างทำแผนในเนธยอมรับ
แค่ว่าทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรงคุมสติไม่ได้
อ้างแค่ว่าตัวเองเนี่ยคุมสติไม่ได้เอาปืนยิงเขาตายเลย
พ่อตาก็ตายตามไปอีกศพหนึ่งไปยิงเขาแต่ตัวเองบอก
ไม่มีสติแต่ตัวเองพกปืนมาแบบนี้ตั้งใจพกปืนมาเนี่ยนะ
ทำแผนแค่สิบห้านาทีนะคะญาติของผู้เสียชีวิตชาวบ้านมามุงดูกันเยอะเลย
แต่ก็ไม่มีเหตุวุ่นวายอะไร โดนแจ้งสองข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็นำตัวไปฝากขังนะคะ
ทีนี้ต้องหาปืนค่ะปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เนธผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าโยนทิ้งข้างทางระหว่างหลบหนี
ยังต้องหาปืนเพิ่มนะคะ ญาติญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
คราบเลือดปิดบ้านล็อกกุญแจไปเลย
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะนางวีรวรรณอายุสี่สิบสาม
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมาก
ตกใจมากกลัวมากนะคะจนต้องหนีไปอยู่บ้านลูกอะค่ะ
เนธผู้ต้องหาเนี่ยปกติก็เป็นคนเงียบไม่สูงสิงอะไรกับใคร
ไม่เคยมีปัญหากับคนในหมู่บ้านแต่เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าเคยเห็นแล้วแหละ
ว่าในเนธเนี่ยเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า
เอาปืนมาถือขู่คนในครอบครัวเนี่ยบ่อยมาก
บางครั้งเขายิงทีเดียวเขายิงครั้งเดียว
ครั้งเดียวนัดเดียวเขาก็หยุด ทุกอาทิตย์เลยไหมฮะ
ไม่ไม่ทุกอาทิตย์ ไม่ทุกอาทิตย์หรอก
ครั้งนึงยิงขึ้นฟ้านะ แต่ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องอื่นก็เขาก็จะใช้อาวุธแบบอื่น
เข้าของกันเออแบบนั้น
ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะก็คือในถ้วยและนางมานพค่ะ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวังกระโดนน้อย
ก็ประกอบพิธีทางศาสนาแบบคู่กันเลยอะนะคะบรรยากาศเศร้ามาก
ส่วนแม่ยายที่บาดเจ็บอะค่ะก็อยู่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
กระสุนฝังในยังผ่าตัดไม่ได้ด้วยเพราะว่าก็อายุเยอะแล้ว
และมีโรคประจำตัวหมายความว่าอาการก็ยังหนักอยู่
น้องสาวของในถวยที่เป็นพ่อตาเนี่ยนะคะนางจรรย์อายุห้าสิบเอ็ดบอกว่า
คืนเกิดเหตุเขาก็ได้ยินเสียงปืนนั่นแหละ คิดว่าผู้ต้องหาคงจะทะเลาะกับภรรยา
หรือไม่ก็พ่อตาแม่ยายเหมือนทุกทุกครั้ง สิ้นเสียงปืนไปไม่ถึงสามนาที
ตัวผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์พาหลานสาวสามขวบมาหาเธอที่บ้าน
ฝากให้เธอเลี้ยงแล้วก็พูดขอโทษแล้วก็พูดเลยว่า
ฆ่าทุกคนไปหมดแล้วฝากเลี้ยงหลานด้วยไปแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยอะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ฆ่าเขาแล้วมาขอโทษ
ฝากหลานเอาไว้แล้วไป ในเนธผู้ต้องหากับนางมานพภรรยาเนี่ยค่ะ
จริงแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันมาตั้งยี่สิบห้าปีนะคุณผู้ชม
อยู่ด้วยกันตั้งยี่สิบห้าปีมีลูกสาวด้วยกันคนนึง
ทำงานที่สระบุรีที่ผ่านมาผู้ต้องหาเขาอ้าง
ว่าพ่อตาแม่ยายชอบว่าเขาชอบบ่นเขาแต่ที่เขาว่าเขาบ่นเพราะอะไรคะ
เพราะตัวเองเนี่ยชอบดื่มเหล้าเมายาและทำร้ายภรรยาไงคะ
ประเด็นนี้เลยทะเลาะกันมาตลอดถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรมาแล้ว
แล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุจริงปีที่แล้วทะเลาะกันหนักค่ะแยกกันอยู่ค่ะผู้ต้องหาเนี่ยไปอยู่ชั้นสองภรรยาอยู่ชั้นล่างพร้อมกับหลานวัยสามขวบ
แต่สุดท้ายดูสิคะมาก่อเหตุยิงเขาแบบนี้
เคยจะไปอาศัยอยู่เรื่อยถ้าทะเลาะกันมันจะไปนอนอยู่ที่บ้าน
ด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองซึ่งเป็นญาติของในท้วยเนี่ยนะคะ
นางสาคอนคงสมนึกอายุสามสิบ
บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะจะมีเรื่องทะเลาะกับคนในบ้านเท่านั้นนะคะ
แต่คนอื่นคนอื่นในหมู่บ้านนี่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร

ภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เคยเล่าให้ฟังว่าโดนขู่ฆ่าหลายครั้ง
ถึงขั้นเคยพาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ภรรยาก็ใจอ่อนใจอ่อนทุกครั้ง
ก็ไปถอนบันทึกประจำวันทุกครั้งเพราะว่ารักสามี

นางสาคอนบอกว่าฉันเนี่ยตะโกนถามเลยนะ

ทำไมต้องฆ่าทุกคนในบ้านแบบนี้

ตัวในเนธผู้ต้องหาหันมามองหน้านิ่งเลย
แล้วก็สายหน้าเนี่ยค่ะ
บ่อยมากบ่อยนับครั้งไม่ถ้วนแหละ
ตำรวจก็เขาแจ้งตำรวจมาก็บ่อย

จนเราเหมือนมันเป็นเรื่องปกติแล้ว
เขาทะเลาะอะไรกันหึงหวง

อย่างนี้แกก็ต้องโทรตามตลอด

เขาเหมือนกับว่าเขาก็จะหย่ากันนะ
มีแบบจะไปหย่ากันไปอะไรอย่างนี้

พอเขาดีกันเขาก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม อารมณ์อารมณ์เออ โอ้โหดูสิคะศพของนางมานพภรรยาเนี่ยสวดสองคืนฌาปนกิจวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหา ส่วนพ่อตาเนี่ยสวดสามคืนฌาปนกิจวันที่สองลูกสาวของนางมานพก็มา ค่ะ
ร่วมงานไม่ได้ช่วงนี้โควิดสิบเก้าไงคะเดินทางข้าม